จะไปกดตังค์จะไปกดเงิน
จะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เหรน

เงินในบัญชีเนี่ยจริงมีอยู่ประมาณ

ลูกของคุณยายส่งมาสะสมไว้
สะสมไว้สะสมไว้ปรากฏว่า

หายเกลี้ยงหายเกลี้ยงเลยครับ

อายุเจ็ดสิบสามแล้ว ต้องขึ้นโรงพักแล้วล่ะแจ้งความเลยเหรอ

ก็คือนางสาวเกสิริน

สาขาอุดรธานีเนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ

อาศัยอยู่กับนางสาวเกษิริน

ปกติลูกสาวอยู่ต่างประเทศ

หลานสาวซึ่งเป็นคนพายายไปติดต่อ
ทำธุรกรรมที่ธนาคารเป็นประจำนะฮะวันนี้ก็ชวนหลานไปกดตังค์
แต่ปรากฏว่าเงินในบัญชีไม่พอครับก็แปลกใจนะฮะ
ก็ถือสมุดเข้าไปติดต่อพนักงานธนาคารแจ้งว่าเงินในบัญชีถูกกดออกไปหมดแล้ว
โอ้โหตำรวจตรวจสอบนะฮะยายหลานและขอดูโทรศัพท์ของนางสาวเกษิริน
พบว่าบัญชีเงินฝากของยายผูกไว้กับแอปพลิเคชันธนาคารในมือถือของนางสาวเกศิลินนี่ แหละ อ้าว นี่ไง
โอ้โหนี่ฮะแล้วก็มีการเติมเงินเล่นพนันออนไลน์ตั้งแต่สิบเก้าถึงสิบหกกุมภาพันธ์โน่น
ได้ก็มีเสียก็เยอะ จนเงินในบัญชีหมดฮะอุดเกลี้ยง เกลี้ยงเลย นะฮะ อืม อื้อฮือ
ยายสมศรีบอกทั้งโกรธทั้งเสียใจเพราะหลานที่ตัวเองเลี้ยงมานะฮะ
ทำกันได้ลงคอทั้งทั้งที่ยายเนี่ยให้เงินเดือนใช้ทุกเดือน
บอกจะดำเนินคดีหลานให้ถึงที่สุดครับ ค่ะ
ปฏิเสธว่ามันบ่ได้เฮ็ดอีหยังวะอีหยังวะ จนมาหอดพี่มันก็ค่อยรับสารภาพ มันว่ามันเอาไปเล่นการพนัน เบิดเลยลูกเบิดเบิดเกี่ยงคอนรอนมันยังจักว่าอยากได้คืนแต่มันไม่ได้คืนหรอกลูก มันไม่มีปัญญาแล้ว คือเอาเข้าคุกอย่างเดียว หมดเจ็ดแสน ตำรวจแจ้งข้อหาลักทรัพย์กับนางสาวเกศิริน แล้วควบคุมตัวไปดำเนินคดี หลานทำกับยายได้ โอ้นี่นี่
อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้อ่านข่าวแบบนี้นะ
คือเงินในบัญชีของเราเนี่ยแต่ว่าไปผูกกับแอปพลิเคชัน
ธนาคารของคนอื่นคือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
บางท่านอาจจะไม่สะดวกไปธนาคารก็ให้คนอื่นไปทำธุรกรรมให้
แต่ว่าเมื่อก่อนมันต้องมีสมุดบัญชีใช่ไหมถึงจะไปถอนได้
แต่เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นแอปได้ไง
เราเป็นพนักงานธนาคารเองได้เลย
ผูกกับโทรศัพท์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ
คือถ้าเราไปฝากเขาไปฝากแล้วเขาผูกเงินในบัญชีธนาคารของเรา
แอปพลิเคชันในโทรศัพท์เขาวันนี้เขาถอนไปใช้ได้สบายเลย ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งรูรั่วค่ะที่อาจจะทำให้เงินศูนย์จากบัญชีได้ค่ะ